พี่ส้มเช้งสามชาติต้องบอกว่าพี่สมเช้ง

พี่ส้มเช้งเนี่ยนับวันยิ่งอยู่ยิ่งสวย

ล่าสุดนะคะเพิ่งกลับมาจากการปฏิบัติธรรมพร้อมกับครอบครัวก็คือแก๊งสุดโต่งเขานี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่ส้มเช้งก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าไปครั้งนี้มาโอ้โหจิตใจมีความสงบมากขึ้น
ด้วยวัยทองวัยทำงานของแกอันนี้แกบอกเองนะ
ก็ทำให้เจอความวุ่นวายต่างมีความร้อมรุ่มในอารมณ์ค่ะก็อาจจะมีหงุดหงิดบ้าง
พอกลับมาสิ่งที่ได้เลยก็คือความมีสติในการทำทุกอย่าง
สตินี่มันสำคัญนะสติมันทำให้เกิดปัญญาแล้วทำอะไรก็เกิดผลตลอดเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางพี่ส้มเช้งยังมีความเชื่อสุดใจเลยนะคะว่า
ทุกวันนี้ยังมีงานมีเงินเข้ามาตลอดเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากความกระตันยูค่ะ
ต่อให้เราไปตะเวนไหว้พระทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยก็ได้
ถ้าเราไม่เคยไหว้พ่อแม่ไม่ดูแลครอบครัวให้ดีค่ะ
ก็ไม่มีวันที่ชีวิตจะแบบได้ดีแบบนี้

ความว่าตกอับไม่มีแน่นอนกับพี่ส้มเช้งนะคะแล้วพี่ส้มเช้งทำแบบนี้มาตลอด
เจอมากับตัวเองด้วยค่ะไปฟังเสียงพี่ส้มเช้งกันหน่อยค่ะ
พี่เชื่อเรื่องกระตันยูอันดับแรก กระตันยูต่อบิดามันดา แล้วก็ จุนเจือครอบครัว
คือพื้นฐานเราเป็นคนขี้สงสารคน และเราคิดว่าบุญที่เราได้ทำแม้กระทั่งทำบุญกับพุทธศาสนาทำบุญกับคนที่ยากไร้ทำบุญกับคนที่ ด้อยต้อยต่ำกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นบุญหนุนในความเชื่อพี่พี่มีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า อันดับแรกพระในบ้านถ้าคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่กตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาจุนเจือครอบครัวคุณไม่มีทางตกอับแน่นอน